วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ
ที่รัฐบาลต้องงัดยาแรงเคอร์ฟิลล์เป็นอาวุธต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า
เพราะตอนนี้ต้องยอมรับกันจริงนะว่าคุมไม่อยู่แล้ว
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ
เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญวันละร้อยวันละร้อยวันละ
ลักษณะกราฟคือค่อนข้างเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ
องศาประมาณสี่สิบห้าองศาเพราะฉะนั้นนายกบอกว่า
ถ้าเกิดเอาไม่อยู่แบบนี้นะคะก็เลยต้องมีการประกาศเคอร์ฟิลล์
ตั้งแต่วันนี้ สาม เมษายนเป็นต้นไปนะคะ
ทุ่มถึงตีสี่เมื่อวานนี้นายกออกมาแถลงข่าว
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย

ในด้านของการป้องกันและช่วยเหลือประชาชน
รวมทั้งการรักษาความมั่นคง
เรายึดหลัก สุขภาพนำเสรีภาพ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการระบาด
และลดการสัญจรของพี่น้องประชาชน

ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถาน
ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่ ทั่วราชอาณาจักร
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมวันนี้
ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทั่วราชอาณาจักรแปลว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย
ก็ต้องใช้มาตรการเดียวกัน
ก็คือห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานทั่วประเทศ
ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่เริ่มวันนี้เป็นวันแรก
หลายคนบอกว่าเริ่มวันนี้เป็นวันแรกแล้วจะสิ้นสุดเมื่อไหร่
นายกยังไม่ได้บอกว่าจะใช้มาตรการนี้สิ้นสุดเมื่อไหร่
เดี๋ยวต้องมีการประเมินกันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าครบเจ็ดวันแล้วยังไม่เห็นผล
ตัวเลขผู้ป่วยยังคงเพิ่มขึ้นลักษณะแบบนี้
นายกบอกว่าก็ดูตัวเลขสิยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วปรากฏว่ามีคนที่อยู่นอกประเทศนอกราชอาณาจักรเนี่ย
แล้วติดเชื้อแล้วเดินทางเข้ามารับการรักษาในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นแล้วนอกจากนี้ค่ะยังออกมาตรการ
ชะลอการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยด้วย
ตั้งแต่เมื่อวานคือสองเมษายนเรื่อยไปจนถึงสิบห้าเมษายนนะคะ
ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
นายกบอกว่าไม่ได้ทอดทิ้งคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ
ก็จะต้องดูแลแล้วหลังจากนี้ก็ต้องมีการ
เดี๋ยวออกมาตรการออกมาดูแลอีกทีหนึ่งนะคะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะประกาศบังคับใช้กับคนทุกกลุ่มนะคะ
มีข้อยกเว้นสำหรับคนบางกลุ่มด้วย
ถ้าเกิดว่าทำเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปมาเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มมาเนี่ย
กลุ่มที่ได้รับการยกเว้นค่ะ
กลุ่มแรกก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานในโรงพยาบาล
แพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต่าง
กลุ่มที่สองก็คือคนที่อยู่ในระบบการเงิน

กลุ่มที่สามขนส่งสินค้าเช่นอะไรบ้าง

รถขนส่งหนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะต้องมีใบรับรองจากบรรณาธิการว่า
พนักงานขนส่งชื่ออะไรสำนักข่าวไหนทำหน้าที่อะไร
กรอบระยะเวลาในการทำงานวันไหนถึงวันไหน
และข้อมูลนั้นจะต้องตรงกับบัตรประชาชนและบัตรพนักงานนะคะ
อกจากนี้กลุ่มที่สี่ค่ะคนที่ทำงานเป็นกะ
คนที่ทำงานเป็นกะก็จะได้รับการยกเว้นเช่นเดียวกัน

เรามาอ่านข่าวตอนเช้าตีสามบางครั้งก็ต้องออกจากบ้านแล้ว
ตีสามเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ก็จะต้องมีใบรับรองจากบริษัทต้นสังกัด
ระบุถึงความจำเป็นว่าต้องมีการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งอันนี้แนะนำเลยนะคะควรเตรียมถ่ายสำเนาใบรับรองเผื่อไว้ด้วย
ถ่ายไว้หลายฉบับเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยผ่านด่านตรวจเนี่ย
เขาอาจจะขออาจจะขอไปเลย เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ เก็บไว้เป็นหลักฐาน
เราเองก็จะได้สะดวกแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำงานอย่างสบายใจด้วย
อกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มที่ห้าเป็นคนเดินทางกลับจากสนามบิน
เราก็ไม่รู้หรอกว่าไฟล์ทลงตอนไหนถูกไหมคะ

กลุ่มที่หก ทหารตำรวจที่ต้องมีการปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านตรวจด่านสกัดต่างนะคะ
กลุ่มที่เจ็ด คนที่จำเป็นจริงใครบ้างล่ะ
ผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องไปโรงพยาบาลกระทันหันเนี่ยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาตรการเคอร์ฟิลล์ออกมาชัดขนาดนี้แล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนมีโทษนะคะ
ไปดูตามพรกรฉุกเฉินมาตรา สิบแปด มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นนี่ค่ะโทษทำตัวโตให้เห็นแบบนี้นะคะ
อ่านพร้อมกันนะคะจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
ทีนี้นายกรัฐมนตรีก็แสดงความเป็นห่วง
พอประกาศเคอร์ฟิลล์เสร็จปุ๊บสิ่งที่มาควบคู่กับเคอร์ฟิลล์คือกักตุลสินค้า
กักตุลสินค้าทำไงนายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่ามีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมสินค้า
ย้ำว่าจะไม่ปล่อยให้ผู้ใดกักตุนหรือฉวยโอกาสแสวงหาผลประโยชน์ซ้ำเติมความทุกข์ยากของคนไทยด้วยกันเองนะคะ
นายกบอกว่าถ้าเกิดว่าใครฉวยโอกาสนี้กักตุนสินค้ามีการปรับราคาสินค้าขึ้นจะต้องรับโทษอย่างรุนแรง
กักตุลสินค้ามีอัตราโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
หากประชาชนพบเห็นนะคะก็สามารถโทรไปที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามห้า สายด่วนของ บก.ปคบ.ได้นะคะ
ก็โทรไปแจ้งข่าวได้นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้นอกจากมาตรการที่ออกมาแล้วก็ต้องใช้กำลังใช่ไหม
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่ากำลังพลเนี่ยในกองทัพตอนนี้ได้มีการเตรียมกำลังพลแล้ว
พร้อมเสมอที่จะช่วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเรื่องของการตั้งด่านตรวจโควิดและให้พร้อมปฏิบัติได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมที่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพูดเช่นเดียวกัน
บอกว่าก็ตั้งแต่วันที่สองถึงสิบห้าเมษายนชะลอเอาไว้ก่อนนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราแจ้งข่าวกันด้วย เพราะฉะนั้นอย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ

มาดูสถานการณ์ภาพรวมทั้งหมดนะคะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวจากศูนย์สบคนะคะ
ศูนย์โควิด สิบเก้า ปรากฏว่าพบผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่ ราย
เป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
ก็แน่นอนค่ะกลุ่มเดิมติดเชื้อจากสนามมวยสถานบันเทิง
แล้วก็กลุ่มที่ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซีย
กลุ่มที่สองก็คือเป็นผู้ป่วยรายใหม่ สามสิบหก ราย
มีประวัติเดินทางกลับจากต่างประเทศ
สัมผัสกับผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศอาชีพเสี่ยงต่าง
ขณะเดียวกันก็มีผู้ได้รับการรักษาหาย
แล้วก็คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบเก้าราย
และเมื่อวานนี้มียอดผู้เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมเพิ่ม สามรายนะคะ
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้าในประเทศไทย
ก็เบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ สิบห้า รายด้วยกันนะคะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งประเทศค่ะเมื่อวาน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
ก็มีข่าวดีอยู่นะคะสามารถรักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วห้าร้อยกับห้าราย
แล้วก็อยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ราย
เสียชีวิตอย่างที่บอกไปสิบห้ารายด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้หลายคนก็กังวลว่ามาตรการเคอร์ฟิลล์ที่ออกมา
ก็อย่าลืมนะคะว่าแก้ปัญหาแล้วบูรณาการอย่างเป็นระบบ
อย่าลืมนะคะว่าผลกระทบจากการประกาศใช้เคอร์ฟิลของรัฐบาลเนี่ย
แต่ละคนสามารถรับได้ไม่เท่ากันคนยากดีมีจนคนที่หาเช้ากินค่ำ
แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องตามมาก็คือมาตรการที่ต้องออกไปเยียวยาคนกลุ่มนี้
เพราะเขามีต้นทุนที่จะต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของการตรวจสอบว่าคุณผู้ชมได้รับสิทธิ์การเยียวยาอย่างไรบ้าง
ก็จะต้องทยอยให้รายละเอียดเพิ่มเติมเป็นระยะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาที่มีการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเนี่ย
ก็ตอนนี้ใช้คำว่าเต็มนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังบอกว่าเดี๋ยวรอก่อน
ออนุมัติให้มันเพิ่มขึ้น มาตรการเยียวยาก็จะมีออกมาเป็นเรื่อยนะคะ
นอกจากนี้ก็มีการเอางบกลางออกมาช่วยแล้วแล้วก็ไปเจียดงบจากแต่ละกระทรวงมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอรอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ